เอาล่ะเรื่องของอาชีพ
เรื่องของการที่มีไอเดียแปลก

ต้องทำเครื่องกับดักงูเหลือมงูหลาม ต้องดักเอาไว้เลยนะใครมาเป็นฆาตกรเนี่ยนะ
ดูกันหน่อยวิธีการทำเขาแบบนี้แหละครับ

คุณลุงบุญหลีพุทธวงศ์นะครับอายุหกสิบหกปี
ชาวตำบลทุ่งฝ่ายอำเภอเมืองลำปาง
ก็ประดิษฐ์กับดักงูเหลือม
แบบไอเดียของภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
มีตะปงตะปูเลื้อยขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ดิ

แล้วก็เจอกับงูที่มันเลื้อยมาแบบนี้เนี่ยนะครับ

แล้วก็ใช้ไม้หน้าสามเอาไว้ข้างบน

ค้ำเจ้าไม้หน้าสามเอาไว้ข้างบน
แล้วก็เอาอิดเนี่ยวางไว้บนไม้หน้าสามด้วย

มันเลื้อยเข้าไปในร้าวไก่หวังที่จะกินไก่เนี่ย
มันก็จะโดนสลักปั๊ก

โอ้โหงูก็โดนเสียบเลยเสียบ

เพราะว่ามันจะแค่เหมือนกักงูเอาไว้

เพราะว่ามันไม่สามารถเลื้อยออกไปได้

เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับว่า
เวลาโดนงับมันลงไปแล้วเนี่ย

สำหรับเจ้างูเหลือมที่ซุกสน
เลื้อยเข้ามากินไก่นะครับ

โดนปั๊บก็โดนงับลงไปตึ๊บแบบนี้

แต่ก็อย่างว่าเป็นการจับเจ้างูเหลือมเอาไว้

คือน่าสงสารงูก็สงสาร

สงสารคนเลี้ยงไก่ก็สงสาร

งูมาฉกชิงยิ่งแย่งไปซะก่อนแบบนี้เนี่ยนะ

อ่าไม่เป็นไรมันก็ เป็นวิถีของธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมอืมอืม